ข่าวแรกไปดูเรื่องราวของเทศกาลวันสงกรานต์กับคนกีฬานะครับว่าไปดูกันหน่อยครับว่าคนในวงการกีฬานั้นตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับ
ใหม่ค่ะสู้ใหม่สู้ใหม่สู้ใหม่ มาเร
กันที่คนนี้นะครับ ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ
ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากจอร์แดนนะครับหลังจากที่ไปร่วมลุ้นผลงานทีมชบาแก้วนะครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้ได้ไปฟุตบอลโลกอีกสมัยหนึ่ง
ซึ่งก็ทำได้สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเล่นสงกรานต์อย่างเป็นกันเองครับกับนักฟุตบอลหญิงในทีม
นี่คือบรรยากาศการรดน้ำดำหัวนะครับเกิดขึ้นที่ประเทศจอแดนแล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ยประดาแป้งก็เดินทางกลับมาเมืองไทยแล้วนะครับ
ส่วนอีกคนนึงครับอดีตเฮดโค้ชทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษก็โพสต์ภาพนะครับพร้อมกับอวยพรสงกรานต์ให้กับแฟนๆกีฬาชาวไทยเหมือนเช่นเคยที่ทำเป็นประจำครับ
โดยคุณเนวินชิดชอบนะครับประธานสโมสร
จัดงานใหญ่เหมือนทุกปีครับที่บริเวณด้านหน้าสนามช้างอารีน่านะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทีมฟุตบอลของสโมสรบุรีรำนะครับ
ตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับบุรีรำก็ยังมีลุ้นนะครับอยู่อันดับที่สาม
ออกเสมอหรือไม่ก็กวางโจเป็นฝ่ายเอาชนะ
ซึ่งถ้าบุรีรำชนะได้แล้วก็ผลเป็นไปอย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับ
ก็จะพลิกสถานการณ์เข้ารอบต่อไปได้ครับ
ส่วนอีกสโมสรหนึ่งนะครับชนบุรีเอฟซีก็ตามธรรมเนียมนะครับ
ที่ทุกปีจะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นักเตะในทีมก็จะรดน้ำนักเตะที่อาวุโสกว่านะครับ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นครับเละเทะตามระเบียบเลยครับ
นี่ครับโอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับอย่างหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวครับ
ก็ในความที่เป็นคนดังนะครับเวลาเล่นน้ำสงกรานเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ
ต้องใส่หน้ากากเอาไว้แบบนี้แต่ถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากเอาไว้ก็ยังดูออกอยู่ดีว่าคือปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับ

ส่วนอีกคนนะครับน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับก็ควงหวานใจนายตะวันปรณวิทย์นะครับ
พร้อมด้วยครอบครัวไปพักผ่อนเบาครับในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ครับ